พาคุณผู้ชมไปดูคนสู้ชีวิตกันหน่อยนะครับ
เป็นอาชีพของหนุ่มสู้ชีวิตพี่ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสุรินทร์ของเรา
ให้ฉายาว่าเป็นเหยียวข่าวเมืองช้าง
เพราะทั้งขายไก่ย่างส้มตำจนปลดหนี้

และยังทำหน้าที่ติดตามแจ้งเหตุการณ์ต่าง
ให้ผู้สื่อข่าวเป็นประจำอีกด้วยนะฮะ
โดยคุณพี่เสถียรเทพวงศาอายุ สี่สิบแปด ปีท่านนี้นะครับ
ก็กำลังย่างไก่หน้าเตาอย่างขมักเขม่นเลย
ลูกค้าก็กำลังกินอย่างอร่อยเลยนะครับ
เพราะว่าลูกค้ารอคิวแน่นร้านทุกวัน
ร้านนี้ตั้งอยู่ริมถนนเรียบทางรถไฟ
หลังที่ว่าการอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
โดยเปิดร้านอาหารอีสานไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำ
คุณหิวอีกแล้วใช่ไหม ขอกลืนน้ำลายสักนิดนึงนะ ฮะ หิวอีกแล้วคิด
คือไม่ได้คิดถึงตอนนี้คิดไปถึงเที่ยงแล้วตอนนี้
เป็นร้านเล็กแต่ลูกค้าแน่นตลอดนะครับ
เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงเวลาประมาณบ่ายสองก็ขายหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ
โดยมีศรีภรรยาคือคุณพี่วิรัตนาปุยสัน
เป็นแม่ค้าส้มตำรสแซ่บช่วยกันตำนะฮะ
ช่วยทำมาหากินมีทั้งตำผสมตำลาวตำแตงตำซั่ว

นี่แค่ตัวอย่างนะ มีตำโคราชไหม?
ตำโคราชต้องไปถามเขาดูน่าจะมีแหละนะคุณนะ
โดยคุณพี่เสถียรบอกว่าก่อนจะขายไก่ย่างส้มตำ

กับภรรยาทำงานมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว

จึงมีแนวคิดอยากทำอาชีพอื่นบ้าง
โดยไปเรียนทำไก่ย่างกับญาติญาติ
แล้วก็ตัดสินใจลาออกจากงานเพื่อเปิดกิจการของตัวเอง
วันแรกขายไก่อย่างเดียวคุณ ยี่สิบ ตัว

เลิกดี ยี่สิบ ตัวเปิดขาย สิบโมงเช้า ค่ะ
โมงเท่านั้นแหละขายหมดเกลี้ยงเลย

ชั่วโมงหนึ่งนะฮะก่อนจะขายส้มตำด้วย
ปัจจุบันขายไก่ได้วันละคุณทายทายทาย

และถ่ายที่นาที่จำนองไว้ได้นะฮะ

ที่สำคัญนะคุณพี่เสถียรได้รับการขนานนาม
ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสุรินทร์ว่าเป็นเหยียวข่าวเมืองช้างด้วย
คอยรายงานสถานการณ์ข่าวให้กับผู้สิทธิ์ข่าวได้อย่างรวดเร็ว
ทำมาปีกว่าคุณพี่เอาเวลาที่ไหนคุณพี่คุณพี่ย่างไก่อยู่
คุณคุณพี่ในขณะที่พลิกสมองนี่ก็คิดไปแล้ว

หาข่าวที่ไหนใครขับรถผ่านมาอะไรน่าสงสัยเนี่ยคิดไปด้วย
ลูกค้ามาคุยเรื่องอะไรคุณพี่สืบข่าวต่อเลยนะฮะ
จากนั้นคุณพี่เขาก็เป็นคนสนใจเหตุการณ์ต่าง
ทำงานด้านหนังสือพิมพ์มาอยู่แล้วถูกไหม
ก็เลยเดี๋ยวนี้กลายเป็นคนที่คอยแจ้งข่าวสารให้กับผู้สื่อข่าวด้วยนะครับ
ถ่ายคลิปหรือภาพแจ้งข่าวให้ทั้งผู้สื่อข่าวและเจ้าหน้าที่เป็นประจำเลยนะครับ

มือนึงถ่ายคลิปมือนึงย่างไก่อย่างนี้
ถ่ายคลิปย่างไก่แต่ไก่คุณพี่ก็น่ากินนะ